มีคนร้ายนะครับฆ่ารัดคอแล้วก็ข่มขืนเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีเท่านั้นเนี่ย

เหตุการณ์นี้ก็สร้างความสั่นสะเทือนในพื้นที่พิษณุโลกค่อนข้างมากทีเดียวครับ
และวันนี้ตำรวจเนี่ยคุมตัวผู้ต้องหาไปแถลงข่าว

แต่ว่าสุดท้ายต้องยกเลิกการทำแผน
เนื่องจากว่าประชาชนรอรุมประชาธรรมอยู่นะครับ

ถ้าผู้ต้องหาไม่ไปขอขมาศพจะไม่เผาศพเด็ดขาดครับ
นี่คือชมหน้าผู้ต้องหาคดีฆ่ารัดคอและข่มขืนเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีนะครับ
ที่ตำบลบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งตำรวจก็นำตัวมาแถลงข่าว
พลตำรวจตรีอดีศักดิ์น้อยประเสริฐผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก
เปิดเผยว่าในสนหุมเพียงเนี่ยนะครับ
อายุ สี่สิบห้า ปี รับสารภาพว่าใช้เชือกรัดคอเด็กหญิงจนเสียชีวิต
แต่ไม่ได้ข่มขืน แต่ตำรวจนั้นก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
เพราะมีพยานและก็หลักฐานรวมทั้งผลพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
นิติวิทยาศาสตร์ ยืนยันชัดเจนตรงกันนะครับว่า
ผู้เสียชีวิตนั้นถูกกระทำชำราว
ในเบื้องต้นตำรวจแจ้งสี่ข้อหาหนักครับ
ก็มีอัตราโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
หรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ
ระหว่างที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พบว่ามีประชาชนจำนวนมากครับรอจะรุมประชาธรรม

แล้วก็คุมตัวผู้ต้องหาไปไว้นอกพื้นที่อำเภอนครไทย
เพราะหวั่นว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายนะครับ
สำหรับบรรยากาศที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะครับ

พ่อของเด็กหญิงที่เสียชีวิตนั้นยืนยันชัดเจนบอกว่า
จะให้ตำรวจเนี่ยนำตัวผู้ต้องหาไปกราบขอขมาต่อหน้าศพของลูกก่อน
ก่อนที่จะมีการจัดพิธีชาปนกิจศพในวันเสาร์นี้
ถ้าหากผู้ต้องหาไม่ไปก็จะไม่เผาศพลูกสาวเด็ดขาดครับ